ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ภูเก็ตนะคะ เป็นคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนไปจี้ชิงเงินในธนาคารแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
เงินสดได้ไปประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทด้วยกันนะคะ
ขณะที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ยรอปภของทางธนาคารพยายามที่จะเข้าไปขัดขวาง
แต่ถูกคนร้ายล็อกตัวใช้ปืนจี้เอาไว้
และในท้ายที่สุดคนร้ายพอได้เงินไปนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
นี่แหละค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพขณะเจ้าหน้าที่รปภ.ก็พยายามต่อสู้ขัดขวางคนร้าย
ซึ่งเป็นชายหนึ่งคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำแถบส้มคนนี้นะคะ
นี่จะเห็นว่าโดนล็อกตัวเอาไว้เลยนะรอปภ.
เขาสวมกางเกงขายาวสีดำสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแบบนี้นะคะ
ถืออาวุธปืนเดินเข้ามาภายในธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาย่อยถลางจังหวัดภูเก็ต
รอปภถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้บังคับห้ามขัดขืนอย่างที่เห็น
ก่อนที่จะวางกระเป๋าสีดำหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ข่มขู่พนักงาน
หยิบเงินจากลิ้นชักใส่กระเป๋าจากนั้นวิ่งออกไปหน้าธนาคาร
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพทะลังจังหวัดภูเก็ต
เข้าตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหา
อยู่ริมถนนสายอนุสาวรีบ้านป่าคลอก
จากการสอบสวนพนักงานธนาคารทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
คนร้ายเปิดประตูเข้ามาภายในธนาคาร
แล้วได้ชักอาวุธปืนออกจากกระเป๋ากางเกง
ขู่ให้พนักงานประจำเคาน์เตอร์เอาเงินใส่กระเป๋าสีดำที่คนร้ายเตรียมมา
ระหว่างนั้นค่ะรอปภของธนาคาร
พยายามจะเข้าขัดขวางแต่ถูกคนร้ายล็อกตัวเอาไว้
และหลังก่อเหตุคนร้ายก็วิ่งออกไป

หนีไปทางอนุสวรีเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทรอย่างรวดเร็วค่ะ
ใช้เวลาก่อเหตุรวมแล้วจากคลิปที่เราเห็น
รวมประมาณ หก นาทีนะคะ ได้เงินสดไป สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ทางชุดสืบสวนสภ.ถลางตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ

แล้วก็จะตรวจดูเส้นทางที่คนร้ายคาดว่าใช้หลบหนี
เพื่อจะติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ